กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งนะครับเพราะว่าสามีของเธอมานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนที่นี่
แต่มาถึงไม่เจอสามีเจอแต่รอยเลือด แล้วก็รองเท้าของสามีนะครับ เนี่ยรองเท้าแกยังอยู่นี่อยู่เลย ถ้าว่าแกนั่ง
เลือดใหม่อยู่เลยอะ เนี่ย ติดติดเหมือนเหมือนเนี่ยเนี่ยพี่ดูนี่ นี่ไหนวะเป็นรอยลากออกไป นี่รอยลากออกไป แล้วไปขึ้นรถตรงนู้น น่าจะนั่งท้ายไปแล้วก็คือเลือดหยดไปตามทางคือสุดทางตรงนู้น
ที่อำเภอชายาจังหวัดสุราธานี
ใช่ค่ะเธอบอกว่าที่ตกใจมากเพราะว่าเธอได้ยิน เสียง ปืนดัง ขึ้นด้วยไงค่ะหนู มาปีหนึ่ง
แล้วเธอก็พอมาหาสามีอ้าวไม่เจอมีรอยเลือดมีรองเท้าวางอยู่
สามีของเธอเนี่ยเธอบอกชื่อตุ้ม เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เธอบอกว่าในตุ้มสามีของเธอมากินเหล้าที่บ้านหลังนี้
แล้วมันมีเสียงปืนดังขึ้น
เธอมาถึงเนี่ยสามีก็ หายตัวไปไหนก็ไม่รู้
แต่มีรองเท้าแตะของสามีเนี่ยถอดทิ้งอยู่ที่นี่
แล้วมีรอยเลือด ตามจุดต่างในพื้นที่หยดตามทางยาวไป
จากจุดที่เจอรองเท้าแตะของสามีไปถึงถนน
จากนี้ยังสังเกตเห็นว่าน่าจะมีการล้างเลือดออกด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอชายาจังหวัดสุราชธานีนะครับ
แต่ว่าหญิงสาวคนนี้เธอบอกว่าเธอก็พยายามคิดในแง่ดีเอาไว้ก่อน
ว่าเพื่อนอาจจะพาไปหาหมอหรือเปล่า
ก็เช็คตามโรงพยาบาลต่างก็ไม่มีสามีเข้าไปรักษาอะไร
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ
คือมาถึงเช้าเนี่ยเธอก็ยังตามหาตัวสามีเธอไม่เจอนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้หญิงคนนี้พาตำรวจไปดูจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
แล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊กอีกครั้ง
แล้วชี้จุดที่มีคราบเลือดที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ
แต่เธอบอกว่ามันดูเหมือนกับมีการล้างทำความสะอาด นะ ค่ะ

สันนิษฐานว่าสามีเธอต้องถูกยิงนะครับ
เพราะเมื่อคืนได้ยินเสียงปืน แล้วก็ถูกลากไปใส่รถ
เพราะมีรอยเลือดเนี่ยเป็นทางยาวไปเหมือนกับเอารถเนี่ยเข็นออกไป
เมื่อคืนที่เธอมาเธอบอกว่ามีกลิ่นเหม็นแบบเหม็นคาวเลือดเนี่ยคล้าคลุ้งไปหมด
ได้ยินเสียงปืนได้ยังไงเพราะบ้านอยู่ใกล้กัน
โดยตั้งข้อสังเกตนะครับเธอบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย
ที่เธอมาดูมันไม่มีการล้างคราบเลือดนะ
แต่เช้าวันนี้กลับมาดูอีกทีนึงเนี่ยฮะ
ทำไมมันมีร่องรอยเหมือนกับล้างคราบเลือดนะครับ
หลังจากไปแจ้งความกลับมาที่จุดเกิดเหตุเนี่ย

ซึ่งจากเมื่อคืนเนี่ยยังคิดในแง่ดีว่า
เออสงสัย เกิดอะไรขึ้นสามีบาดเจ็บเพื่อนอุ้มพาไปโรงพยาบาลหรือเปล่า
วันนี้เธอบอกว่าเธอมั่นใจว่าสามีสงสัยจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วแน่

ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเธอก็ยังอยากได้ศพของสามีเธอคืน

ตอนที่หนูมาเมื่อคืนนี้ตรงนี้จะเป็นเลือดเยอะ
นี่ก็นั่นก็เลือดแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยลากไปเป็นทางยาว
ตอนที่หนูมาตอนที่หนูมายังหนูไม่รู้ว่าพาไปหรือยัง
แต่หนูว่ามาจอดรถตรงนู้นแต่ว่าตรงนี้จะไม่มีรอยน้ำที
แต่ตอนที่หนูพาตำรวจมาเขาล้างเรียบร้อยแล้ว
ถ้าว่ามันไม่มีอะไรทำไมเขาต้องล้างเพิ่งล้างเลือดอะ
นี่ค่ะจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจลงพื้นที่ไปนะคะ
ตำรวจสืบสวนภูทรจังหวัดสุราธานี

คือลงพื้นที่ไปไปคุยกับผู้หญิงเจ้าของคลิป

แล้วก็ไปคุยข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
นางสาวจินดาราวสินทรัพย์อายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
นี่คือคนที่สดผ่านเฟซบุ๊คที่ตามหาสามีนะคะ
สามีก็คือนายโกศลเรืองดุกหรือตุ้มอายุสี่สิบห้าปีที่หายตัวไป
ตำรวจไปที่บ้านค่ะคือบ้านเลขที่แปดสิบเก้าหมู่ห้าอำเภอชายาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็ไปตรวจที่สาราที่พักที่อยู่ใกล้ใกล้บ้าน
ไปตรวจดูคราบเลือดน่ะนะคะคราบเลือดล้างออกไปบ้างแล้วจริงจริง
พอตรวจแล้วเนี่ยนะคะเป็นเลือดคนนะคะเป็นเลือดมนุษย์นะคะ
ก็เลยต้องเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
ทีนี้ค่ะรองเท้าของนายโกศล
มันตกอยู่ใกล้ใกล้กับสาราที่พักนะคะ
ประเด็นคือมันมีรอยลาก

เป็นรอยลากไปตามพื้นดิน
จากสาลาไปบนถนนนะคะ

ไม่รู้ลากอะไรแหละแต่มันมีรอยแบบนี้
ประมาณสักหกสิบเมตรได้

มันมีรอยเลือดเป็นระยะระยะด้วยค่ะ

ว่ามันมีปลอกกระสุนหรือมีอะไรตกอยู่แถวนั้นไหม
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา

ไปคุยกับนางสาวจินดาราค่ะ

เธอมีผู้ต้องสงสัยในใจแล้ว

แต่เธอบอกว่าพูดชื่อไม่ได้จริง
ขออนุญาตไม่บอกชื่อแต่ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ

เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
น่าจะเกี่ยวข้องกับการเมืองท้องถิ่นนะคะ

แต่เธอบอกว่าไอ้ที่เคยมีเรื่องกันกับสามีเธอ

แต่ไม่แน่ใจนะว่ามันใช่เรื่องนี้หรือเปล่า

เธอบอกว่าวันเกิดเหตุนะคะ

ผู้ชายคนนี้ที่เธอบอกเธอสงสัย

ว่าไปคุยปัญหาอะไรกันบางอย่าง

ทุ่มติดต่อกลับมาบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะเข้าบ้านแล้วนะ

ตีหนึ่งได้ยินเสียงปืนนัดหนึ่ง

เพื่อนที่ไปด้วยโทรศัพท์มาถามว่าสามีของเธอกลับถึงบ้านหรือยัง
เพราะมันมีเรื่องชุลมูลเกิดขึ้นตอนที่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่
เธอก็ตกใจ ก็ตัดสินใจแจ้งตำรวจ
แล้วก็กลับไปที่สาราอีกรอบหนึ่ง
แต่ทีนี้เจอแค่รองเท้าแตะของสามีตกอยู่

แล้วก็ที่พื้นย่ามีลักษณะของรอยลากออกไปด้วย
แล้วก็มีรอยล้างเลือดที่ถนนด้วย
บอกว่าโอ้โหหลายอย่างมันน่าสงสัยมาก
ก็แจ้งตำรวจแล้วก็เลยสดไว้ผ่านทางเฟซบุ๊คเพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
เธอบอกว่าเชื่อว่าสามีเนี่ยค่ะคงถูก
ผู้ต้องสงสัยคนนี้โทรศัพท์มาล่อลวงออกไป
ให้ไปที่วงเล่าที่สาราที่พักตรงนี้
แต่เธอบอกว่าบอกตรงนะไม่รู้ว่าปัญหามันคืออะไร
ว่าคงเรียกมาคุยกันแล้วคุยไม่ลงตัว
ผู้ก่อเหตุน่าจะยิงสามีเธอนะคะเธอคาดว่าเป็นแบบนั้น
แล้วก็เหมือนกับปล่อยให้สามีเธอจมกองเลือดอยู่ข้างสารา
หลังจากนั้นอาจจะมีการเก็บกวาดล้างคราบเลือด
แล้วก็ลากร่างสามีเธอไปขึ้นรถ
แล้วก็เหมือนเป็นลักษณะของการอำพลางคดี
เพราะมีรอยเลือดมีรอยลากแบบนี้นะคะ
คาดว่าคนก่อเหตุคงขับรถไปสักพักหนึ่ง
แล้วไปเสียหลัก ชนเสาปูนข้างเสาไฟฟ้าข้างวัดตะกรบ
ว่าผู้ก่อเหตุคงยิงซ้ำด้วยนะคะ
คงยิงซ้ำอีกสองนัดเพราะชาวบ้านได้ยินเสียงค่ะ
แล้วก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายรถเอาร่างสามีไปทิ้งทะเล
เพราะว่าเส้นทางตรงนี้ไปออกทะเลได้นะคะ
แล้วคือวันเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมมีชาวบ้านที่เป็นพลเมืองดี

แต่ประเด็นมันคือไม่มีใครกล้าออกตัว
ไม่มีใครกล้าออกมาให้ข้อมูลเพราะทุกคนกลัว
ผู้ต้องสงสัยคนนี้เพราะเป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่
ตัวภรรยาก็เลยบอกว่าเธอก็ไม่อยากจะไปสู้รบกับเขาสู้ไม่ไหวหรอก
ตอนนี้ขอให้เจอศพสามีจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาขอแค่นั้น
ตอนนี้เธอท้อนะคะเธอหมดหนทางนะคะ
ก็เลยต้องมีการสดผ่านเฟซบุ๊คเพื่อขอให้สื่อเข้ามาช่วย
ตอนนี้ไม่มีคนกล้าให้ข้อมูลตำรวจด้วยซ้ำ
แม้กระทั่งเพื่อนสองคนนะคะที่ออกไปพร้อมสามีเธอค่ะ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

เอออย่าเพิ่งร้องเลยเดี๋ยวเราเจอศพพ่อเราค่อยร้องทีเดียวไหม
มันมันแบบเราแบบเรารู้สึกเหมือนเขาทำกับเราแบบมันมันเกินไปเกินไปมาก ค่ะ มันมัน
มันเราก็มีความเป็นคนอยู่
ถ้าว่าแกจะยิงตายตรงนี้แกจะทุบไปแกทิ้งข้างทางก็ยังได้
ไม่มีใครทำอะไรได้ไหมแกทิ้งเลยเดี๋ยวเราก็ไปเก็บศพแฟนเรากลับมาทำพิธี
แต่นี่เป็นเพียงการคาดการณ์ของภรรยาของผู้สูญหายนะคะ
คาดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะยังไม่ชัด
เดี๋ยวต้องรอข้อมูลจากตำรวจอีกทีนึง
ส่วนพี่ชายของในตุ้มผู้สูญหายค่ะ
นายธีรศักดิ์อินทจักรอายุห้าสิบปี

น้องชายไปยุ่งเกี่ยวเคลียร์ปัญหาให้กับเด็กบนเรือ

เรื่องของการออกเรือไปหาหอย
เรื่องของการแบ่งพื้นที่หาหอย
คือตอนนั้นเนี่ยน้องชายไปช่วยเคลียร์

แต่ว่ามีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง
หรือว่าคนที่มีอิทธิพลที่ครอบครัวเขาสงสัย
คืนวันเกิดเหตุนะคะคงจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ยิงน้องชายเขาจนเสียชีวิตคาดว่าเป็นแบบนั้น

ที่มีเรื่องไล่ยิงกันมายี่สิบกว่าปี
ก็ไม่แน่ใจอาจจะมีส่วนร่วมด้วย
เนื่องจากผู้มีอิทธิพลที่ต้องสงสัยคนนั้น

คือตัวพี่ชายของในตุ้มอะค่ะบอกว่า
ส่วนตัวไม่อยากจะไปสู้รบกับเขา
ก็พูดเหมือนกับภรรยาของในตุ้มนะคะบอกว่า
ขอแค่ได้เจอขอแค่ได้ร่างของน้องชาย
กลับมาประกอบพิธีทางศาสนาก็พอ
ผมอยู่จนชินแล้วตั้งแต่เด็กจนโตผมก็เห็นสภาพนี้มาเยอะมามาก ผม ไม่รู้จะกลัวอะไร ต้องอยู่กลัวกฎหมายมีก็ไม่ต้องอยู่กัน ผมไม่เคยคิดว่าถึงน้องแต่ผมคิดว่าปัญหาอะไรต้องเกิดสักอย่างเพราะที่บ้านผมมันมีปัญหาแปลกๆ
บอกเอาศพน้องผมคืนมาเท่านั้น
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของบ้าน

ลานะคะครับนายบำรุงดีมีศรีอายุหกสิบเจ็ดปี
บำรุงก็บอกว่าจุดที่เกิดเหตุนะคะเป็นสาราที่มีการเตรียมน้ำ
กาแฟติดไวไฟให้ชาวบ้านในพื้นที่
ไปนั่งกันแถวนั้นไปดื่มน้ำดื่มกาแฟแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ
ค่ำเมื่อวานนายบำรุงก็บอกว่าก็นั่งอยู่ตรงสารานะ
ก็อยู่กับคนในครอบครัวเนี่ยสี่คนสามทุ่มเข้าบ้านแล้วหลับไปเลย
มารู้ตัวอีกทีนู้นตีสามตีสี่ตำรวจมาบ้าน
ก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าตอนเกิดเรื่องเนี่ย
บำรุงบอกว่าบ้านอยู่ใกล้ใกล้สาราเลยนะ
แต่ไม่ได้ยินเสียงอะไรจริง
ไม่รู้เหตุเกิดตอนไหนเห็นตำรวจมาเต็มหมด
ผมตกใจหมดเลยเมื่อคืน ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
นึกว่ารถอะไรชนกัน ทีนี้ก็ต้องถามตำรวจแหละค่ะ

มันเกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไงกันแน่
คือทางตำรวจสพสุราธานีเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าจากหลักฐานต่างคราบเลือดรอยลากรอยอะไรเนี่ย
มันก็น่าจะมีเหตุประทุษร้ายต่อร่างกายเกิดขึ้น
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวนายโกศล คาดว่าน่าจะเกิดเหตุร้ายล่ะค่ะ
ก็เลยเร่งสืบสวนหาความเคลื่อนไหวนะคะทั้งทางสพสุราชแล้วก็ที่ชายาค่ะ
ติดตามตัวนายโกศลให้เร็วที่สุดตอนนี้ก็เชิญเจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับที่เกิดเหตุไปสอบสวนนะคะ
แล้วก็ต้องพูดคุยกับภรรยาของผู้สูญหายอีกทีนึงว่ามันมีปมเหตุอะไรที่น่าสงสัยบ้าง
และคนที่ภรรยาสงสัยเนี่ยเขาคือใครอะไรยังไง อืม
ก็หายไปไหนยังไม่รู้นะฮะ ยังไม่รู้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้นะคะคุณผู้ชมครับ